อุบัติเหตุนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชม
มีไฟไหม้ไฟไหม้รถบรรทุกยางรถยนต์

ก็คือสิ่งที่รถบรรทุกคันนี้บรรทุกมาคือยางรถยนต์

คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะดับยากครับ
ไปดูซะหน่อยตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดับเพลิงครับ
นี่แหละครับเป็นเหมือนรถตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกยางมาคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำฉีดน้ำเข้าไปแต่ดูท่าทางจะดับยากซะหน่อย
ตอนเที่ยงคืนครึ่งหน่วยกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรี
ก็รับแจ้งเหตุไฟไหม้รถบรรทุกยางในอุโมงทับลาน
ถนนสายสามศูนย์สี่ ตรงนั้นเป็นตอนสี่แยกกบินบุรีวังน้ำเขียว

พอรับแจ้งปุ๊บเนี่ยก็เดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงกบินบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนาดีตำรวจวังขอนแดง

เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเจอรถยนต์บรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์คันนี้
ทะเบียนกรุงเทพครับส่วนตัวพ่วงก็ทะเบียนกรุงเทพเหมือนกัน
บรรทุกยางมาเต็มคันรถเลยนะเป็นยางรถยนต์แบบใหม่เลยครับ
ไฟลุกไหม้ตรงบริเวณพ่วงอย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ก็ระดมฉีดน้ำแต่มันดับเพลิงไม่ได้
เพราะในอุโมงเนี่ยคุณผู้ชมพื้นที่มันจำกัดมันแคบ
และยางรถก็อย่างที่บอกคือเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
ต่อมาเจ้าหน้าที่ต้องประสานรถเครน
เดินทางมาลากรถบรรทุกที่ถูกถูกไฟไหม้เนี่ยนะออกมาทางปากอุโมงค์ครับค่ะ
เพื่อจะทำการดับไฟต่อจนถึงเช้าวันนี้เลยนะ
จากการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยทำให้รถยนต์ที่เดินทาง
จากพื้นที่อำเภอกบินบุรีมุ่งหน้าไป

ไม่อย่างนั้นนะติดแงกยาวเลยจนตอนแปดโมงครึ่งครับ

ไปถามคนขับรถบรรทุกนายสานิตเนี่ยบอกว่า
ผมเนี่ยขับรถบรรทุกยางรถยนต์ใหม่มาจากจังหวัดระยอง

พอมาถึงที่เกิดเหตุในอุโมงเชื่อมทางทับลาน

ให้เอารถดับเพลิงมาช่วยดับเพลิง
ที่กำลังลุกไหม้รถของเขาอยู่ครับ